นี้การท่องเที่ยวของประเทศไทยมีโอกาสฟื้นตัวอย่างชัดเจนครับ
และคาดว่านักท่องเที่ยวต่างชาติจะเข้ามาทะลุ สามสิบ ล้านคนแล้วนะครับ
โดยทางด้านของผู้ประกอบการก็เตรียมที่จะเสนอรัฐบาลใหม่เพื่อแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับ
นางสาวถาปดีเกียรติภัยบูลรองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
บอกว่าภาพรวมการท่องเที่ยวนะครับไตรมาสสองของปีนี้ยังเติบโตดีครับ
ล่าสุดต่างชาติเข้ามาแล้วกว่า สิบสอง ล้านคน
แล้วก็เชื่อว่าทั้งปีน่าจะเป็นไปตามเป้าหมายที่เกิน ยี่สิบห้า ล้านคนอย่างแน่นอน
แล้วก็ถ้าเป็นไปตามแผนนี้น่าจะทะลุสามสิบล้านคน
อันนี้เป็นข่าวดีมากเพราะว่าเข้ามาก็จะเอาเงินเข้ามาใช้จ่ายด้วยครับ
เพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อนท่องเที่ยวของไทยให้มีประสิทธิภาพ
แล้วก็เตรียมนำเสนอข้อมูลให้กับรัฐบาลใหม่ทบทวนทั้งเรื่องของการขึ้นค่าแรง
เรื่องของการแก้ไขวีซ่าการเข้าประเทศของจีน
ให้เข้ามาไทยง่ายขึ้นเพิ่มเที่ยวบินมากขึ้นจะได้นำเงินเข้ามาในส่วนของประเทศไทยมากขึ้น
ทั้งกรุงเทพแล้วก็ตามจังหวัดต่างๆในภูมิภาคเพราะว่าก็เป็นการกระจายรายได้นะครับ
เอามาดูที่เรื่องของการให้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
ล่าสุดคอรมอลเห็นชอบแล้วในการกำหนดอัตราค่าโดยสารอย่างเป็นทางการคือเป็น สิบห้าถึงสี่สิบห้า บาท
และจะเริ่มเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์หมายความว่าจะเริ่มเก็บเงินตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ
แล้วก็จะมีการเพิ่มความถี่การเดินรถโดยเฉพาะชั่วโมงเร่งด่วน
รองรับผู้ใช้บริการซึ่งตอนนี้ก็ผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้นทุกวัน
เฉลี่ยประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน คนต่อวันแล้วนะครับ